เจออุบัติเหตุค่ะ เนี่ยค่ะคือเป็นต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุวิ ครับ
สันตโลคุณผู้ชมค่ะวินาศสันตโลจริง
เพราะว่ารถไปพุ่งชนแล้วทำให้รถเสียหายไปแปดคัน
มีคนบาดเจ็บ สิบเก้า คน เสียชีวิต หนึ่ง คน ฮะ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยกันนะคะ ครับ
รถทัวร์ขับมาด้วยความเร็วเลยแล้วไปพุ่งชนรถตู้ที่จอดคันหลังสุด
รถตู้เสียหลักพุ่งออกไปนอกเลนไปชนรถเก๋งที่จอดติดไฟแดง
กำลังรอเลี้ยวขวาอยู่นะคะเนี่ยค่ะส่วนรถทัวร์
หลังจากไปชนแล้วไปชนกับรถกระบะอีก
จนหน้าเนี่ยมุดเข้าไปอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบ
ซึ่งมีคนอยู่สองคนในนั้นคือในอำนาจจันทโกศล
อายุห้าสิบสามปีเป็นพ่อนั่งข้างคนขับเสียชีวิตนะคะ
ส่วนลูกชายเป็นคนขับคือนายอัดจันทโกศล
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ครับจากนั้นเนี่ยไอ้
รถทั้งหมดก็เสียหลักนะครับไปชนกับรถยนต์
แล้วก็รถพ่วงแล้วก็รถน้ำที่จอดอยู่เลนซ้ายสุดฮะ
เหตุการณ์นี้ครับทำให้มีรถได้รับความเสียหายรวมแปดคันด้วยกัน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบเก้าคนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมาครับบนถนนมิตรภาพ
สี่แยกโรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่นครับ
พันธบทเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพลเปิดเผยบอกว่า
จากการสอบสวนสิริพงศ์เนี่ยนะที่เป็นคนขับรถทัวร์เนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าเขาเนี่ยพาคณะครูจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสกลนคร
เหมากันไปว่างั้นเถอะเหมากันไปจะไปทัศนศึกษาไปดูทะเลระยองครับ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรถเบรกไม่อยู่แล้วพุ่งชนรถยนต์ที่จอดติดไฟแดง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวฮะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่
มาตรวจสภาพรถทัวร์ว่าเบรกมันแตกจริงหรือเปล่านะครับ

พนักงานสอบสวนจะประสานแพทย์ให้ตรวจเลือดคนขับรถด้วย
เพื่อหาสารที่ผิดปกติหรือสารอะไรที่อยู่ในเลือดเขา
มีแอลกอฮอล์ไหมมีสารเสพติดไหม

โอ้โห หากคนขับรถนะครับให้การได้มากกว่านี้
เดี๋ยวจะสอบสวนและแจ้งข้อหาขับรถประมาท

แล้วก็ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายต่อไปครับ
นี่คือคณะครูจากสกลนครนะครับ
จะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดระยอง

แล้วรถตัวเองที่ชนก็ไปชนอีกคันหนึ่งต่อ
โอ้โหสิบอะไรนะแปดคนเออแปดคัน ครับ
คนบาดเจ็บ สิบเก้า รายด้วยกันเสียชีวิตหนึ่งค่ะ
สภาพ เดิม ไม่รู้เป็นยัง ไงเลยนะ ฮะ มา ด้วยความเร็วมาก จริงๆอะ อืม
นี่ค่ะทุกอย่าง เกิดขึ้นได้นะบนท้องถนนจริงเหตุเกิด ที่ครับ
อำเภอพลขอนแก่นนะฮะ อืม ค่ะ